คุณผู้ชมจำเรื่องราวของน้องแมนยูได้หรือเปล่า หายยังหายยัง

นอนรักษาตัวสองเดือนล่าสุดออกจากโรงพยาบาลแล้ว

บอกว่าเป็นยังไงชื่นมื้นคือน้องก็เป็นคนอารมณ์ดี
ถึงแม้ว่าแขนไม่มีถึงแม้ว่าแขนขาด

ทันทีที่น้องแมนยูกลับไปถึงบ้านก็
หอมแม่กอดแม่ด้วยความคิดถึงล่ะครับ

น้องบอกว่าดีใจมากที่กลับบ้านได้เจอแม่เสียที
สองเดือนที่นอนอยู่โรงพยาบาลเป็นห่วงแม่
เพราะว่าแม่เขาตาบอดสองข้างนะฮะกลัวว่าแม่จะไม่มีคนคอยดูแล
นะครับสำหรับแขนซ้ายของน้องที่เข้าเฝือกอยู่นั้นน้องแมนยูบอกว่าแผลที่
ผ่าตัดหายดีแล้วแต่ยังไม่ค่อยมีความรู้สึกเท่าไหร่ต้องฝึกการใช้แขน
เพิ่มเติมอย่างการทำกับข้าวกินเองการต้มบะหมี่ต่างแล้วก็ล้างจานด้วย
นะฮะแต่ก็ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นัก บางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้เท้าช่วย
ค่ะเออใช้เท้าช่วยเลยแต่น้องก็ไม่ย่อท้อนะพยายามทุกอย่างด้วยตัวเองครับ
เพราะไม่อยากเป็นภาระของคนในครอบครัวคุณแม่ก็ตาบอดด้วยนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองผำเนี่ย
อธิบายอาการของน้องบอกว่ายังคงต้องตรวจแขนตามหมอนัด
หลังจากที่กลับบ้านแล้วคราวนี้เนี่ยหมอให้ไปตรวจอีกที ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะ
ต้องทำกายภาพด้วยต้องปรับสภาพกล้ามเนื้อแขนให้มันกลับมาขยับได้ตามปกติด้วย
นะฮะส่วนความคืบหน้าทางคดีฮะทันทีที่น้องออกจากโรงพยาบาลครับ
ตำรวจก็ได้เรียกน้องแมนยูไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพภูทรนาดินดำ
เพื่อเร่งสรุปสำนวนคดีแล้วก็เตรียมเรียกคู่กรณีมาเจรจากลายเกลี่ย
ชดใช้ค่าเสียหายกันต่อไปนะครับ ครับ